เรื่องนี้คือแค่อยากจะบอกว่าไม่ทำบุญไม่ว่าแต่อย่าทำบาปเลยค่ะ
ล่าสาวแสบค่ะขโมยพระพุทธรูปกลางวันแสก
แล้วเป็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ตรงกลางซึ่งหลายคนไปถึงที่วัดแห่งนี้
และเป็นวัดดังต้องเข้าไปกราบศักระวัดที่ขวัญพูดถึงเนี่ยนะคะ
ก็คือที่วัดดังที่เขาแผงม้าวัดเขาแผงม้าที่วังน้ำเขียวโคราช
คุณผู้ชมดูคลิปกล้องวงจรปิดเลย
เข้าใจว่าคุณคิงคงแปลกใจและร้องอุ้ยเพราะอะไร
เพราะลักษณะของเธอเหมือนนักท่องเที่ยว เอาผ้าคลุมไหล่มาแต่งตัวดีเชียว
ดูดีเลยค่ะคุณคิงเดินด้อมมองอยู่สักพักหนึ่ง
หันซ้ายแลขวาลักษณะผ้าคลุมนั้นคือเอามาอำพราง
คุณ แล้วที่เขาเอาไปอะคือพระพุทธรูป คุณ
แล้วคุณดูนะคะลักษณะผ้าคุมที่คุณเห็นเมื่อกี้
มันเป็นอย่างนี้ฮะพอจังหวะพอหยิบปุ๊บ

กระเป๋าสะพายแล้วใส่ลงไปเลยแล้วเดินออกไป
กล้องวงจรปิดทุกวัด แล้วเอาไปทำไมเนี่ยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ขวัญถึงบอกว่าไม่ทำบุญ
ไม่ว่าแต่อย่าทำบาปเลยค่ะนี่แหละค่ะตอนนี้กำลังตามหาตัวสาวรายนี้อยู่ที่เขาใช้
ลักษณะเหมือนตั้งใจแล้วล็อกเป้าเอาไว้แล้ว
เช็คให้มั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแน่นอน
หยิบพระพุทธรูปสีทองขนาดเก้านิ้ว

เอาพระคุมซ่อนใต้ผ้าคลุมแล้วใส่กระเป๋าสะพาย
เกิดขึ้นที่วัดเขาแผงม้าอำเภอวังน้ำเขียวนครราชศรีมา
ช่วงเช้าของวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทางเจ้าอาวาสและคณะกรรมการของวัด

และวัดในระแวกใกล้เคียงให้ระมัดระวังคนร้ายรายนี้
เพราะอาจจะไม่ได้ก่อเหตุที่นี่ที่แรก
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดนะคะทางด้านของคุณบำรุงคงเจริญค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดินอุดม
ล่าสุดแจ้งความแล้วที่สภวังน้ำเขียวนะคะ
ที่สำคัญวัดบอกด้วยว่าถ้าใครให้เบาะแส
วัดมีรางวัลนำจับให้หนึ่งหมื่นบาท

นำพระพุทธรูปองค์ใหม่มาประดิษฐานแทนแล้วค่ะ

ดีนะไม่เอาอีกองค์หนึ่งที่ใหญ่กว่าไปด้วยนะ
ถ้าเป็นองค์ใหญ่ดิฉันว่าเขาซ่อนลำบาก

ใช่ใหญ่ไปและและที่สำคัญคือมันกลางวันแสก

ถ้าเป็นพระพุทธรูปลักษณะแบบนี้

หรือจะเอาไปทำพิธีอะไรหรือเปล่าไม่รู้